คุณผู้ชมคะอันนี้มันเกิดเหตุกลางตลาดเลยค่ะ
ฝั่งเจ้าหนี้บุกมามากันสามคน
แล้วมาหาลูกหนี้ที่เป็นแม่ค้า
ลูกหนี้ที่เป็นแม่ค้ายังท้องอ่อนอยู่เลย
ปรากฏว่าก็เถียงกันเรื่องทวงหนี้นี่แหละค่ะ
มีจังหวะชกชกจนลูกหนี้ที่ท้องอ่อน

แม่ค้าที่อยู่ในตลาดเขาไปห้าม
ครับ ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ ขนาดนั้นได้ยังไง
ถ่ายคลิปไว้ ถ่ายคลิปไว้เลยนะถ่ายคลิป
ไปเลยนะ แล้วยังไง มันติดนี่มันติดนี่ ถ่ายคลิปไปเลยนะถ่ายคลิป

เลยนะถ่ายคลิปยืนยันเลย เรื่องผมด้วยมันอะไร ถ่ายคลิป ไปแจ้งไป
โอ้ยนี่นี่

เนี่ยค่ะเมื่อกี้นะคือแม่ค้าท้องอ่อนที่เป็นลูกหนี้
หนี้ส่วนใครเป็นใครบ้างตรงนี้คุณ
นี้คุณในจอที่เห็นเห็นเสื้อแขนกุดสีดำนั้นไหม

อันนั้นเป็นแม่ค้าที่เขามาห้ามทับ
ส่วนอีกฝั่งนึงที่ยืนเรียงหน้ากระดานอยู่
สองคนเราเห็นผู้หญิงอยู่นะที่เบลอหน้า

แล้วผู้หญิงเสื้อขาวลายจุดมีเลือดติดเสื้อด้วยใช่ไหม

ใช่ชกจมูกไปแล้วตรงจมูกแตกเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดนัดเจ็ดร้อยไร่อยู่ที่สัตหีบชนบุรีค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมแล้วฝั่ง ลูกหนี้เนี่ยนะ
หนี้หลังจากโดนชกจมูกไปจะเป็นลมอยู่แล้ว
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่ากลุ่มเจ้าหนี้เนี่ยนะ
มาเรียกแม่ค้าคนนี้แม่ค้าคนนี้คือนางสาวน้ำขิงค่ะ
นางสาวน้ำขิงเนี่ยเธออายุยี่สิบสามปีแล้วท้องอ่อนอยู่อะ
ปรากฏว่าเจ้าหนี้มาเรียกน้ำขิงออกไปคุยแล้วก็ทะเลาะกัน
หลังจากนั้นน้ำขิงก็ถูกรุมทำร้ายค่ะโดนชกจนจมูกแตกอะ
เรียกกู้ภัยให้มาปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวน้ำขิงส่งโรงพยาบาลไปก่อน
ถามฝั่งคนที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วใช่ไหมถามฝั่งป้าที่เป็นเจ้าหนี้บ้าง
ป้าเจ้าหนี้เนี่ยบอกว่าก็น้ำขิงติดหนี้อยู่นี่
มันมีค่าเช่าห้องค่าไฟไม่ยอมจ่ายตังค์แล้วพอฉันมาทวงเนี่ย
แทนที่น้ำขิงจะเอาตังค์มาจ่ายดีก็มีการด่าแล้วก็มาพูดจาท้าทาย
เรื่องมันก็เลยบานปลายค่ะ
ฟังฝั่งป้าเจ้าหนี้แล้วใช่ไหมฟังฝั่งลูกหนี้บ้างค่ะ
นางสาวน้ำขิงค่ะเธอบอกว่าที่มากันสามคนเมื่อวานอะ
เห็นผู้หญิงสองคนผู้ชายหนึ่งคนแล้วอุ้มเด็กมาด้วย
จริงไม่ใช่เจ้าหนี้โดยตรงนะป้าคนนั้นน่ะแกเป็นคนดูแลบ้านเช่า
จริงหนูก็เคารพนะหนูก็เรียกแกว่าแม่แม่
ก็เคยช่วยเหลืออะไรหนูอยู่ทีนี้หลังจากนั้นน่ะหนูก็เก็บข้าวของ
แล้วย้ายออกมาตั้งแต่ยี่สิบหกมีนาแล้วอะเพราะว่าอะไร
คือคุณน้ำขิงเล่าให้ฟังแบบนี้ปกติอะเนี่ยโอ้โหสภาพคุณน้ำขิงเห็นไหม
จมูกดั้งนี่อันนี้ไปหาหมอมาแล้วนะคะคุณน้ำขิงบอกแบบนี้
ตัวคุณน้ำขิงกับแฟนเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วแฟนเนี่ยเขาจะรับผิดชอบค่าเช่าห้อง
ค่าน้ำค่าไฟคือให้น้ำขิงขายของอยู่ที่บ้าน
แต่รายได้จากการทำงานของฝั่งผู้ชายไม่พอ
แล้วฝั่งน้ำขิงเองก็ขายของไม่ดีไม่มีตังค์ไปจ่ายค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ะ
เท่าไหร่อะคุณน้ำขิงหมื่นสองพันเจ็ดร้อย
แล้วทีนี้คุณน้ำขิงก็ดันมามีปัญหากับแฟนอีกทะเลาะกันอีกเอาโดนไล่
คุณน้ำขิงก็ต้องออกมาค่ะเก็บข้าวของออกมา
แต่ตอนนี้แฟนนุ่มยังอยู่ที่ห้องนั้นยังอยู่ที่เดิมอยู่
แล้วไอ้เหตุการณ์ที่บุกมาทำร้ายเนี่ยเพราะว่าป้ามาบอกว่าหนูเนี่ยไปโพสต์ท้าทาย
บอกว่าหนูไปโพสต์ว่ามาเลยสปาต้ารออยู่
จริงหนูไม่ได้โพสต์พี่หนูโดนป้าลากออกไปคุย
แล้วกลายเป็นว่าลงมือทำร้ายป้าตบหนูสองที
ส่วนผู้หญิงอีกคนนึงที่รูปร่างใหญ่หน่อยชกเข้าที่จมูกหนู
พี่รู้ป่ะเนี่ยหมอบอกว่ากระดูกหนูร้าวเลย
แล้วตอนนี้น้ำขิงแจ้งความเอาไว้แล้วนะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องให้คุณน้ำขิงไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน
แล้วก็ให้หมอออกใบรับรองแพทย์มาจะได้เอาใบรับรองแพทย์นั้นมาประกอบสำนวน
แล้วเดี๋ยวจะเรียกฝั่งคู่กรณีฝั่งป้ามาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ